คือวันแรกที่มันมานะคะ หรือมันอาจจะมาหลายวันแล้ว
ไม่ได้สังเกตเอง เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อคืนนี้ประมาณเที่ยงคืนครึ่งแล้วค่ะ เราเห็นงูนอนอยู่กำแพงบ้านแต่
เราไม่ได้โทรแจ้งกู้ภัยเพราะว่ามันดึกมากแล้ว แฟนเราก็เลยไล่มันไปค่ะ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะกลับมาอีก รอบนี้เราต้องโทรแจ้งพี่กู้ภัยให้มาจับมันเลยค่ะ สาเหตุที่มันมาน่าจะมาจากลูกแมวเราสามตัว แล้วก็มีแม่แมวอีกหนึ่งตัว ไม่เล็กนะ
ปกติแล้วเราจะปล่อยลูกแมวเนี่ยกับแม่แมวออกมา
เล่นที่สวนถึงตอนค่ำเลย แล้วเราก็จะเก็บแมวเข้าบ้าน แต่พอดีเมื่อวาน
มันนั่งอยู่ตรงประตูแล้วมองขึ้นไปบน กำแพงเราก็มองไปว่าทำไมแมวมันถึงมอง พอเราเห็นงูเราก็ตกใจมาก
เวลานั้นก็ดึกมากด้วย ก็เลยไม่กล้าเรียกกู้ภัย
จนวันนี้มันมาอีกมันนอนที่เดิมเลย
ก็ตาม คลิป เลยค่ะ พี่กู้ภัยมาก็จัดการเลยนี่ไงพี่รุน
โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลย

ก่อนนะ กลัว กลัว
อุ้ยตัวใหญ่ไหมพี่ อุ้ย ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่

สองวัน เพราะว่าปกติอะปล่อยลูกแมวทุกคืนเลย
แมวนั่นแหละพี่มันถึงจะมา อืม
เพื่อนใส่เลย โอ้ย ไปเถอะไปเถอะ ได้แล้ว